แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของพ่อเล็กจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปช่วยเหลือครอบครัวให้ดีขึ้นได้หรือไม่ในวันนี้มาเอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ข้อแรกจากเรื่องมนแคนแก่นคูณครับ
ตอนเช้าพ่อพาผมเดินออกกำลังกาย
แม่ก็ยังมาทำกายภาพให้ผมนะครับ

ห้องเช่าน้อยๆ
ปากซอยมีร้านเซเว่น
เลิกงานตอนเย็น
ก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิม
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
จากเนื้อเพลงยังคอยที่ซอยเดิม

ที่เคยแวะซื้อกับข้าวจุดจุดจุด
กับข้าวนี้คืออะไรบ้าง

ผักลวก ปลานึ่ง ลูกชิ้นครับ
จี๊ดเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
ผักลวกปลานึ่งลูกชิ้น

ห้าพันบาท แต่ใจก็จะชื้นขึ้นนะฮะ
ถูก
ถูกขึ้นนะครับ
เนื้อเพลงยังคอยที่ซอยเดิม
เช้าเย็นเห็นภาพเก่าที่เคยแวะซื้อกับข้าวนะฮะ
กับข้าวนี้ก็คือผักลวกปลานึ่งแล้วก็ลูกชิ้นจริงด้วย
เนื้อเพลงก็คือเช้าเย็นเห็นภาพเก่าที่เคยแวะซื้อกับข้าว
ลวกผักนึ่งปลาแม่ค้ารถเข็น
ลูกชิ้นปากซอยเดินเกี่ยวก้อยด้วยกันยามเย็น
ภาพเก่าหลับตายังเห็นแต่เดี๋ยวนี้เป็นเพียงฝันเลื่อนลอย
เพราะฉะนั้นหนูเรียงถูกทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะฮะ
ครอบครัวพ่อเล็กจากจังหวัดพิจิตรครับรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท
ข้อผ่านไปแล้วนะครับมีผลถึงสี่ข้อด้วยกัน
เพราะฉะนั้นต้องรักษาให้ได้นะฮะว่าข้อที่เหลือนี่ต้องถูกไปเรื่อย
ถึงจะได้รับเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้าน
มาฟังเฉลยกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องวอเรย์บอลครับ
ความฝันในบ้านปลายชีวิตของผมเนี่ย มีอยู่สามอย่าง
อย่างแรกก็คืออยากให้ลูกชายคนเดียวของผมเนี่ย เดินได้
อย่างที่สองผมอยากให้เมียผมเนี่ยเขามีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับผมไปนานๆครับ
และความฝันสุดท้ายผมอยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งมาทำสวนแตง
ตัวเลือกที่สี่ครับชัชวอนโมกศรีครับ
พ่อเล็กเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ชัชชุออนโมกศรีซึ่งเป็นคำตอบที่

บาททันทีนะครับแล้วจะมีผลต่อข้อต่อไปด้วยว่าจะได้ลุ้นเงินแสนและเงินล้านหรือไม่ ถูกครับ ถ้า

เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครอบครัวของพ่อเล็กนะครับจากจังหวัดพิจิตรครับ
ทำไปได้แล้วสองข้อครึ่งทางรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท มาฟังเฉลยกันต่อเลยครึ่งทางหลังสำคัญมากๆถ้าข้อต่อ
มีโอกาสลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านพร้อมไหมครับที่จะฟังเฉลยข้อต่อไป ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องน้ำพริกครับ พร้อมครับ ตอนนั้นเห็นสภาพลูกแล้วกะเขาไม่รอดแน่ รับไม่ได้เลย ก็ฝากฝังน้องสะใภ้ไว้
บอกว่าเอาข้าวให้หลานบ้างนะ บางครั้งพ่อเขาไม่อยู่
นัทเขาก็ต้องมาอุ้มมาอะไรช่วย

เขาไปจับปูก็ขอเขาไป

โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
จะทำชุดน้ำพริกผักต้มให้ได้สี่ชุด
ภายในเวลาสามนาที
แม่ทองใบทำได้หรือไม่ได้ครับ

เวลาที่เราให้ไว้สามนาทีแม่ใช้เวลาไปทั้งหมด
สองนาทีสามสิบสองวินาทีครับ

ได้ทุนไปต่อชีวิตไม่น้อยเลยในวันนี้นะครับ

ข้อต่อไปคุณผู้ชมจ๋า

วันนี้มีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกันนะครับ
เพราะว่าครอบครัวพ่อเล็กทำไปได้แล้วสามข้อ
ข้อที่เหลือเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้

ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่องบ้านของเราครับ
เวลาป้าใบไม่อยู่กับลุงเล็ก
ฉันก็ไปดูแลหลานจี๊ด
เอาข้าวเอาน้ำไปให้เขากิน
อิ่มแล้วก็ชวนกันคุยเล่น ไม่ให้เขาเครียด
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หมายเลขโทรศัพท์สี่ตัวท้ายของหมอประจำครอบครัวคือเลขใด
ข้อที่สาม สองสอง สามสี่ค่ะ
นัทเลือกตอบตัวเลือกที่๓
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูก ถูก ถูกดอกถูกถูก.
สุก สุกแล้วสุก

ไม่เป็นไร ว่าแล้วจะผิด โอ้ไม่ดูไม่ได้ดูเลย

ตัวเลือกที่หนึ่ง สองสามสี่สามครับ
เอาละหมดแล้วสี่ข้อ

ต้องร่วมแสดงความดีใจกับครอบครัวของพ่อเล็กด้วย
เพราะเขาร่วมแรงร่วมใจกัน

ครอบครัวพ่อเล็กนะฮะจากจังหวัดพิจิตร
ได้รับทุนไปต่อชีวิตไม่น้อยเลยหนึ่งแสนบาท
เดี๋ยวดูอีก
คิดว่าหนึ่งแสนเนี่ยพ่อจะไปต่อชีวิตตรงส่วนไหนบ้าง
มันสามารถทำฝันของพ่อให้เป็นจริงได้ไหมครับ
ก็ส่วนหนึ่งนะผมก็จะเอาลูกชายเนี่ย
ไปหาหมอกับแม่ของเขานะ

ส่วนหนึ่งผมก็จะซื้อของไว้ขายด้วย

ก็คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะนำพาครอบครัวให้ต่อสู้ได้

ถ้าคุณผู้ชมศรัทธาในหัวใจของพ่อแม่
และชื่นชมในหัวใจของลูกบ้านนี้แล้วก็

ช่วยกันเติมกำลังใจกันเล็กน้อยนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ

สำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดให้เรา

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัว

พบกับผมและโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทาง
วันนี้หมดเวลาลงแล้วเกมต่อชีวิตลาไปก่อนนะครับ

มีอาชีพซื้อของเก่า
ต้องหาให้ได้อย่างน้อยก็ห้าหกร้อยต่อวัน
รถคันนี้สภาพมันก็ไม่ดี

ก็ไปกู้เงินห้าหมื่นมาทำรถ

ซักผ้าจำนวนหกชิ้น

ภายในเวลาสามนาทีครับ
สวัสดีค่ะเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว
ย
ลูกไปเลย